และยังอยู่ถึงคอนเสิร์ตคุณบี้ยังอยู่ยังอยู่มีเรื่องของคุณบี้ด้วยใช่ไหม
กับสาวโมมนชนกด้วยว่าคู่นี้เขายังสนิทแนบแน่นเหมือนเดิมค่ะ
คอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ สิบ ปีของซุปเปอร์สตาร์บี้สุกฤษฎิ์
จบไปพร้อมกับความประทับใจอย่างสบายหายห่วงแน่นอน
หนุ่มบี้รับประกันทั้งเรื่องร้องเรื่องเต้น entertain คนดูมากแค่ไหนเอาอยู่ค่ะ
แต่ว่ากับน้องสาวคนสนิทอย่างโบมนชนก
ไม่เคยเลยที่จะชี้ชัดเรื่องความสัมพันธ์
ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีข่าวว่าทะเลาะกันด้วยในที่สาธารณะ
จนเป็นเหตุให้ลดระดับความสัมพันธ์กันด้วย
แบบนี้หลายคนก็รอลุ้นนะคะว่า
แล้วอย่างนี้สาวโมจะมาให้กำลังใจหนุ่มบี้หรือเปล่า
แน่นอนล่ะโมมนชนกเข้ามากับเพื่อนสาวร่วมแก๊งผู้จัดการเดียวกัน
ว่าจะเป็นเบลล่ารานีบัววันสิริพัฒน์พัฒน์รัฐฟ้า

ลงเพียงรูปรวมเป็นหมู่คณะ
ก็กลัวไงลงรูปคู่เดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีก
ก็เลยลงเป็นรูปหลายคนดีกว่านะครับ
แต่ก็ยังสร้างความฟินให้กับกองเชียร์ได้อยู่ไม่น้อยค่ะ
ขณะเดียวกันแฟนก็เรียกร้องอยากจะเห็นภาพคู่บี้โมบี้โมด้วย
เราก็เลยนำภาพมาฝากเป็นรูปคู่ที่หาดูได้ยากมากค่ะ
แล้วก็เป็นภาพเดียวที่ช่วยฟันทงว่าทั้งคู่เนี่ย

สยบข่าวเมาส์ก่อนหน้าด้วยที่ว่าทะเลาะกันกลางรานจอดรถไปซักสนิทเลยค่ะ
ชัดเจนนะภาพคู่ก็มีแค่ไม่อัพเท่านั้นแหละ
ใช่ แล้วคุณ ก็ไปหามา ให้ได้มี อืมอยากดูไว้สองคนหาได้เราเก่ง